มาดูกันที่วงการอีสปอร์ตกันบ้างนะคะที่ตอนนี้ค่ะกลายเป็นกีฬาอีกหนึ่งชนิดแล้วนะคะ
ซึ่งความสนุกสนานของอีสปอร์ตนอกจากเกมการแข่งขันอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้คนดูสนุกขึ้นนั่นก็คือผู้บรรยายค่ะ
และมีผู้บรรยายอยู่คนนึงนะคะที่พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของตัวเองจากการทำงานที่ตัวเองรัก
ทุกวันนี้นะคะก้าวขึ้นมาเป็นผู้บรรยายอันดับหนึ่งของเอเชียรายได้หลักแสนเลยค่ะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อค่ะ But yeah, in the mid lane, D K three B U. B K B gone, C T Y dropping on, but M I just gonna pick up her phone after this team fight. D K C T Y C T Y ดีนอนซะงั้นครับลูกยิงตรง โดนไหม โดนครับ headshot แปดร้อย เมตรครับ ระยะ
จัดชุดเดียวนี่น็อกเลยนะครับ ซ้ำด้วยครับ
เป็นโบโบครับออกจากการแข่งขันไปครับ ดันไม่เลื้อยผิดที่ไปหน่อยครับ
หากย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ตรีภพเที่ยงตรงหรือแชมป์เจ้าของฉายาไซคลอปส์
ไม่เคยคาดคิดว่าความฝันในการบรรยายเกมจะทำให้เขามีรายได้สูงถึงหลักแสนต่อเดือน
แต่เมื่อทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ลงตัว
และมีดีกรีเป็นนักบรรยายเกมส์อันดับหนึ่งของทวีปเอเชียในขณะนี้
บรรยายเกมของแชมป์เริ่มจากความชื่นชอบส่วนตัว
ซึ่งเขาต้องเผชิญกับการโจมตี
หรือแม้กระทั่งโดนสังคมคิดว่าเขาเป็นคนติดเกม
แต่เขาเชื่อว่าไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะก้าวมาเป็นนักบรรยายเกม
เพราะสิ่งที่เขาทำจำเป็นต้องศึกษาข้อมูลของ เกมที่เล่นอย่างละเอียด Still.
ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอะไรที่ยั่งยืน
แล้วก็จะสามารถเป็นอาชีพที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้นะครับ
พอทุกคนรู้ว่ามันเล็กแล้วก็ไม่ค่อยได้รับการยอมรับจากสังคมนะครับ
เหรอติดเกมเหรอเด็กติดเกมเหรออะไร
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สามถึงสี่ ปีที่แล้วนะครับ ที่ผมเริ่มพากย์เนี่ย
เพราะว่าตอนนั้นอุตสาหกรรมเนี่ยยังเล็กกระจิ๋วเดียวแล้ว
แล้วคนก็ยังคือคนน่ะรู้ว่ามันมีศักยภาพ
แต่ว่าไม่รู้จะทำยังไง ให้มัน ให้มัน เหมือนกับ เจิด บูมขึ้นมานะครับ Declared. That was a kill team Alchemy.
แต่ว่าตอนนั้นอะที่ผมรอดมาได้เพราะผมใช้ passion
ผมใช้ความแบบว่าเอาล่ะถึงผมจะไม่ได้อะไรนะ
แต่ผมอย่างน้อยๆนะผมจะต้องได้ผมต้องพูดอังกฤษได้
ผมก็ใช้คิดอย่างเดียวตอนนั้นนะครับ เพื่อฝึกภาษาของเรา
หรือไซคลอปมองว่าการบรรยายเกมสามารถช่วยให้เขาพัฒนาตัวเองได้อย่างมาก
จากคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้แต่เพราะความชอบและอยากเรียนรู้
ทำให้แชมป์ได้เรียนรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษผ่านการบรรยายเกม
นั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เขาสามารถสื่อสารทักษะภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษา
Machine Gun that won that team fight. การที่จะพากย์นะครับเรา
ไม่ใช่ว่าเราจะพากย์อย่างเดียวแล้วภาษาเราจะดีขึ้น

ผมก็ไปซื้อหนังสือภาษาอังกฤษมาอ่านเองนะครับ
ซื้อหนังสือคำศัพท์มาว่างก็นั่งอ่านคำศัพท์นะครับ
แล้วก็ดูว่าเอ้ยคำนี้เนี่ยน่าจะเข้ากับการพากย์ของเรานะ
เราสามารถเอาคำนี้ไปใช้ในการพากย์ของเราได้นะ
แม้ปัจจุบันสังคมอาจยังตั้งข้อสง
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันนี้ชีวิตของแชมป์ในฐานะผู้บรรยายเกม
สามารถก้าวสู่ความสำเร็จในชีวิตพัฒนาตัวเอง
สามารถสร้างการพัฒนาตัวเองได้ในอีกหนึ่งรูปแบบ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน